แล้วมาทับสาราชมโชว์ช้างที่ปางช้างที่จังหวัดเชียงใหม่

แต่เขาบอกว่าโชคดีมากเพราะช่วงนั้นคือปางช้างมันปิดแล้ว
ก็เลยไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บมันเป็นช่วงเย็นนะคะ
ถ้าปกติมีโชว์มีโชว์ช้างอยู่อะไรอย่างนี้นี่คือมีคนเจ็บนะคะ

นี่เป็นสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสาราชมช้าง
ภายในปางช้างแม่สาที่แม่ริมเชียงใหม่ค่ะ
แรงน้ำป่ามันกัดซะตลิ่งต้นไม้ใหญ่มันก็เลยโค่นลงมาทับสาลา
ที่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนและชมโชว์ช้างอาบน้ำ
สาราที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดไม่ได้แค่หลังเดียวนะคะสองหลังด้วยกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
นางรัตนาศรีหมอกผู้จัดการทั่วไปปางช้างแม่สาเล่าว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยเพราะเป็นวันแม่ไงเป็นวันหยุดนะคะ
แล้วปางช้างปิดให้บริการเข้าชมประมาณสี่โมงเย็น
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มันมาเกิดขึ้นตอนหกโมงเย็นนะคะ
ซึ่งนับว่าโชคดีมากเพราะว่าปิดแล้วก็เลยนักท่องเที่ยวทยอยออกไปหมดแล้ว
ส่วนควานช้างก็เคลื่อนย้ายช้างออกไปจากโรงช้างแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีทั้งคนทั้งช้างได้รับอันตรายนะคะ
แต่ถ้าเหตุการณ์นี้มาเกิดขึ้นตอนกลางวันอย่างที่บอก
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากด้วยก็อาจจะเกิดความสูญเสีย

โชคดีมากที่จังหวะเวลาไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะคะ
อันนี้โชคดีจริงถ้าเอาจริงนะถ้ามันถล่มขนาดนั้น
แล้วมีพวกนักท่องเที่ยวเขานั่งอยู่รับรองมีบาดเจ็บนะคะ